ที่จังหวัดระนองไปดูกันหน่อยว่าโอ้โหชาวบ้านที่นั่นนะครับ
คุณผู้ชมพากันไปก่อนกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบล
บางนอนอำเภอเมืองระนองนะครับ
นี่พาเข้าไปเลยนะเจ้าหน้าที่มาก็พาเข้าไปเลย

อะไรอะ ไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตกอกตกใจนี่เปิดออกมาแบบนี้ครับ

โอ้ยนี่มันอยู่ข้างในนั้น นะคุณเจ้าห น้าที่ Patay na tunog.

ดูสิดูสิมันอยู่ตรงนั้นโอ้โห

ไม่เข้าไปแล้วกลัว
มันใหญ่มากอะ มันป่องเลยอะ แล้วพุงแบบ คือเพิ่งกินเลยแหละ
คือไม่ได้กินตัวเดียว เบิ้ล ชอบเบิ้ล ขอเบิ้ลไง สองตัวเลยครับ เอาเหรอ สอง เหรอ โอ้โห
ก็จ่ายตังค์เขาเปล่าเนี่ยกินเบิ้ลเนี่ย
ไปจ่ายด้วยโอ้ขอเบิ้ลกินสองตัวกินฟรีด้วยเนี่ย
ไปพบกับนางละไม้แก้วพินิษฐ์อายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะครับว่า
ช่วงเช้าของวันนั้นเอาข้าวไปให้ไก่ในเล้าแหละ
ตอนแรกก็เดินดูรอบบ้านก็หาไม่เจอก็ไปดูในเล้าอีกที

เห็นไก่นอนเท้าชี้ฟ้าอยู่แล้วก็เหลือไปเห็นงูเหลือม
โอ้โห มันแอบอยู่ตรงผนังเล้าไก่ตรงนั้นตัวป่องไง
เจ้าหน้าที่ก็จับออกมาได้นะครับโอ้โหแล้วดูสิครับ
ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ว่ามันดุร้ายด้วยนะ
แล้วความยาวมันอะสามเมตรได้ น่าจะประมาณเกือบสี่เมตรอะสามเมตรครึ่งอะครับ
แล้วดูดิโอ้โหเนี่ย
เห็นเอ้าคุณเห็นมันอยู่อย่างนี้คุณกล้าเข้าไปไหมล่ะ
เลยอะจริงนะ เอาสุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่ก็จับได้
แล้วก็เอาใส่กระสอบ
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ
ขนลุกอะเห็นแล้วขนลุกจริงคุณ
ดูสิเออแล้วดูโอ้โห